ผมพาพี่เบิร์ตพาปุ้ยไปหาอะไรดู

เช้านี้อาจจะไม่อยากทำงานเลย
พาไปดูการจับงูหน่อยดีกว่า
ทั้งนี้เป็นการจับงูมือเปล่าของกู้ภัยใจเด็ด

สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเขาก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปจับ

นี่คุณผู้ชมดูนะฮะมันจะมืดหน่อยนะ โอ้โหแล้วจับตอนมืดมัน สว่างสว่างมันก็ยากอยู่แล้วนะ
มืดซะด้วยสินะฮะอันนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์หนุนครับ ครับ
หมู่เจ็ดตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันโอ้น้องๆหนูๆชาวบ้านอย่าทำแบบนี้นะเขามีความชำนาญนะคนไปจับเนี่ย
กู้ภัยเขาเป็นคนที่เขามีความชำนาญเรื่องของการจับสัตว์เลื้อยคาน
ก็เป็นกลุ่มจิตอาสาบึงสามพันธุ์ร่วมใจ
เขาบอกว่านี่ชาวบ้านแจ้งมามีงู
ตัวใหญ่ตัวโตกำลังเลื้อยเข้าไป

เดชบุญนะฮะหมาเลี้ยงไว้สี่ตัว
มันรุมห่ามรุมกัดงูซะก่อน

งูก็เลยเลื้อยเข้าไปซ่อนตัวในป่าฝั่งตรงข้ามบ้าน
สุดท้ายก็ขอให้กู้ภัยมาช่วยกู้ภัยก็เก่งเหลือเกิน
เป็นหัวหน้ากลุ่มจิตอาสาบึงสามพันธุ์ร่วมใจ
คุณอนุสรโพเดชนี่แหละครับ

คุณผู้ชมบอกว่าขอบ้านเลขที่ก่อนอันดับแรก

บ้านเลขที่แปดร้อยหกสิบเก้าหมู่เจ็ดนะฮะ
อยู่ในบ้านเทพนิมิตรโครงการสองนะฮะ

มีเพียงถุงมือจับสัตว์นะ
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีเดินลุยเข้าไป

ลากออกมาแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยชั่งน้ำหนักดูเจ็ดกิโลได้
ความยาวสองเมตรนะฮะใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ถามเจ้าของบ้านคุณอามีนะเขาบอกว่าโอ้โหที่บ้านเลี้ยงสัตว์เอาไว้หลายอย่าง
มีทั้งแพะมีหมามีแมวมีห่าน
ก่อนหน้านี้ทยอยตายทีละตัวสองตัวเขาก็มันเป็นอะไรหายไปไหน
แมวหายไปไหนหาไม่เจอ แต่ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่างูหรือเปล่าเข้ามากิน
นะฮะก็เลยแอบไปดูนะฮะสุดท้ายก็เจอจริงฮะเป็นงูเข้าไปกินนะครับ
ชาวบ้านพอทราบข่าวนะฮะไม่พลาดแหละครับนอกจากไปดูการจับงูแล้ว
เขาบอกว่าอ้าวสิ้นปีโควิดก็มาขอเสี่ยงโชคหน่อยสามสิบธันวาคมนี้
บ้านเลขที่แปดร้อยหกสิบเก้าเดี๋ยวรู้กันว่างูจะให้โชคหรือเปล่า
นะครับก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมในเช้าวันนี้นะฮะ ตัวยาวมาก
ยังอยู่ที่งูแต่ว่าไปที่ลำปางนะครับคราวนี้จับงูเห่า จับงูเห่า ครับ
มันเลื้อยหนีหมาเนี่ยเข้าไปในห้องเครื่องรถกระบะครับ ค่ะ
แล้วห้องเครื่องรถกระบะเนี่ยนะโอ้โหมันซอกมันเยอะนะ
ใช้เวลาเขาบอกร่วมสองชั่วโมงงูตัวเดียวเนี่ยนะครับกว่าจะจับได้ฮะ
หน่วยกู้ภัยเวียงตานอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางครับ
รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับบอกว่าพี่พี่ไม่ช่วยจับงูเห่าหน่อยนะครับ
ในศูนย์พัฒนาที่ดินลำปางครับพอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
พบงูเห่ายาวสักประมาณเมตรหนึ่งได้ครับมันเลื้อยหนีหมา
เข้าไปอยู่ในห้องเครื่องของรถกระบะโตโยต้ารีโวสีดำ
ทะเบียนกไก่บใบไม้เจ็ดแปดสี่ห้าลำปางหน่วยกู้ภัย
พยายามใช้อุปกรณ์จับงูเข้าไปจับครับแต่ปรากฏว่าไอ้งูตัวนี้นะ
มันเลื้อยหนีอย่างที่ผมบอกอะซอกมันเยอะนะฮะ รถกระบะเนี่ย
เวลาลงเครื่องแล้วอะไรแล้วเนี่ยช่องว่างมันแทบจะไม่มีอะครับ
เครื่องใหญ่ใหญ่ด้วยนะฮะแต่พี่กู้ภัยก็ไม่ลดละนะครับ
เข้าไปใต้ท้องครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่
เอามาไม่สำเร็จเอามาไม่สำเร็จ ซอกเล็กต้องทำยังไง
เอาเครื่องพ่นควันมาครับนะครับ เขาพ่นเขาบอกว่าพ่นจนตลบอบอวนไปหมดฮะ
ผมว่าคนจะเมาก่อนไหม ถูก งูไม่ออก
นะฮะไม่รู้คนเมาควันไปหรือเปล่า
สุดท้ายต้องมุดใต้ท้องอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม
แล้วก็ตามจับงูตัวนี้ได้แต่ว่าใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะครับ
นะครับแล้วก็เอาไปใส่กระสอบนะครับ
คืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะฮะโอ้โหมันเข้าไปที่แคบๆนะ อืม
อะ งูเห่าใช่ไหมของพี่เบิร์ต งูเห่าต่อเลยค่ะครับ
ช่างไฟได้รับโทรศัพท์จากเจ้าของบ้านบอกว่ามาเดินสายไฟให้หน่อย
เข้าไปในครัวก็ต้องขยับขยื่นตู้เลื่อนของเลื่อนของก่อนนะฮะ
แล้วนั่นตู้เย็นพอกำลังเลื่อนเสร็จปุ๊บงูเห่าค่ะ
มันอยู่หลังตู้เย็นจะบอกว่าเป็นเคราะห์ดีของเจ้าของบ้านมากนะ
ที่ช่างไฟไปเจอที่ตัดสินใจโทรให้ช่างไฟมาเดินสายไฟ
เพราะมิฉะนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ

ทีมกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ลงพื้นที่ไปช่วยกันจับงูเห่าขนาดใหญ่นะคะ
ในห้องครัวตรงนี้แหละบ้านปูนชั้นเดียวในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เป็นพื้นที่รอยต่อกับอำเภอบางปะโกงไงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
ตอนแรกพี่กู้ภัยพบงูเห่าตัวนี้นอนขดอยู่ด้านหลังตู้เย็น
ก็ใช้อุปกรณ์เข้าไปจับแต่งูเห่าโอ้มันฤทธเดทเยอะมาก
ส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อฟ่อสู้จ้ะก่อนที่จะถูกจับได้ในที่สุดนะคะ
พี่กู้ภัยเอามาขึงดูซิมันยาวเท่าไหร่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรยาวเกือบสองเมตรแน่โอ้เนี่ยในจังหวะนี้ค่ะ
เออเออเออตายตายตายตายตาย มา แล้ว มาแล้วคุณแล้วงูเห่าอะเป็นสัตว์มีพิษร้ายแรงอะค่ะ โอ้ใหญ่ จริงนะ
คุณมณพานทองอายุห้าสิบปีนะคะช่างไฟฟ้าที่เป็นคนเห็นงูเห่าคนแรกเนี่ยนะ
งูมันไม่ได้เห่าว่าวนะงูเห่ามันอยู่หลังตรงนั้นอะพี่ช่างไฟคนนี้คุณดูดิดับออกไปแล้วอะ
คือเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมาแจ้งบอกว่ามาเดินสายไฟให้ใหม่หน่อยเขาก็เลยแวะมาที่บ้านหลังนี้
ระหว่างที่เดินเข้าไปในบ้านเพื่อเตรียมวางจุดเชื่อมสายไฟเขาก็ไปขยับตู้เย็นไงเห็นงูเห่าตัวนี้ตัวใหญ่มากซุกอยู่
ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นงูเหลือมหรือเปล่าพอขยับตู้เย็นออกเอาแบบชัดเลยนะ งูเห่าจ้ะ งูเห่า
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันจับงูเห่าแล้วเนี่ยดูสิกู้ภัยมาช่วยจับเนี่ยแล้วสุดท้ายก็ ใส่กระสอบปุ๋ยปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ตอนนี้ธรรมชาตินะงูเยอะมากจับที่ไหนก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ใช่ค่ะ
แล้วสักพักมันก็กลับมาบ้านใหม่ กลับมาหาเราแบบธรรมชาติด้วย